เห็นกลุ่มเด็กแว้นเขากำลังแข่งกันนะฮะ

ก่อความเดือดร้อนรำคาญกับชาวบ้าน
ดาบตำรวจนายนี้ค่ะไล่กวดเด็กแว้นไป
ปรากฏว่ากลายเป็นดาบตำรวจ

นะคะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ขณะที่ดาบตำรวจการฉัดเถื่อนพนมอายุสี่สิบเก้าปี
ปฏิบัติหน้าที่ประจำตู้ยามบ้านพนมพริก

ขี่รถมอเตอร์ไซค์แข่งกันมาบริเวณถนนสายแสนตุ้ง
แยกพนมพริกเสียงดังลั่นถนนเลยนะคะ
แน่นอนว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนรำคาญ

ดาบตำรวจการฉัดก็เห็นว่า
ซึ่งหน้านี่ค่ะไหมคะเขาก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไป
เพื่อจะไปว่ากล่าวตักเตือนกลุ่มเด็กแว้นกลุ่มนี้
แต่ปรากฏว่ากลุ่มนี้ค่ะเขาเห็นตำรวจไล่มา
กลัวว่าจะถูกจับก็เลยพยายามที่จะขับรถหลบหนีไป

เป็นทางลงเนินแล้วก็เป็นทางโค้งพอดี
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของดาบตำรวจการฉัดเสียหลักแหกโค้ง
แล้วก็ตกลงไปข้างทางจนตัวดาบตำรวจเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเขาสมิงก็ไปตรวจสอบ
สภาพรถของดาบตำรวจเนี่ยพังยับเลยนะคะ
ส่วนร่างของดาบตำรวจการฉัดค่ะไปกระแทกเข้ากับส่วนกระบะของรถ
แขนขาหักเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัย
สมาคมสว่างบุญช่วยเหลือก็ต้องให้การช่วยเหลือเป็นการด่วน

แต่ สุดท้ายดาบตำรวจการฉัดเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยากไปดูลักษณะทางกายภาพว่ามันเป็นยังไง
ซึ่งก็จริงนะคุณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดเนินแล้วก็ลาดต่ำด้วย
เป็นจุดทางโค้งด้วยเพราะฉะนั้นลักษณะทางกายภาพแบบนี้
มันง่ายต่อการที่จะประสบอุบัติเหตุอยู่แล้ว
แล้วยิ่งดับตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสุดยอดเลยนะคะ
พยายามที่จะเข้าไประงับเหตุเด็กแว้นซิ่งกันแบบนี้ป่วนเมืองนะ
ก็ยิ่งทำให้ต้องใช้ความเร็วถูกไหมฮะก็เลยไปประสบอุบัติเหตุนะคะ
ล่าสุดศพของดาบตำรวจการฉัดนะคะญาติได้นำออกจากโรงพยาบาลเขาสมิงแล้ว
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็เคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองบัว
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดนะคะเรื่องของการปูนบำเหน็จ ก็ต้องว่ากันไป
เพราะว่าท่านเสียชีวิตในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ